ที่ชายภูมิครับมีผู้ชายคนหนึ่งนะฮะ
ก็ไปขโมยกางเกงชั้นในของนักศึกษาที่เขาตากเอาไว้หลังบ้าน
เดี๋ยวดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ อ่าย่องมากลางดึก
อืม ค่ะ นี่ไงค่ะ ตอนนี้จับตัวได้แล้ว นะครับนี่
รั้วเข้ามาแล้วนะฮะเขาก็กลัวว่าจะมีคนเห็นเห็นไหม
เขาพยายามด้อมมองโถกล้องเห็นเต็มเต็มเลยค่ะ
กลัวจะมีคนเห็นโอ้โหเต็มเต็มนะ
แล้วเอาไปเนี่ยแม่ แทนที่จะเอาไปตัวสองตัวเหลือไว้ให้เขามั่ง
ยกพวงฮะ นี่ยกไปทั้งพวงเลย เอาไปหมด
แล้วก็ปีนไป ไปดีกว่าด้อมมองเดี๋ยวมีใครจับได้ ค่ะ
ปรากฏว่ากล้องวงจรปิดเต็มเต็มครับบ้านพักหลังนี้อยู่ที่บ้านห้วยชัน
ตำบลนาฝ่ายอำเภอเมืองจังหวัดชายภูมินะฮะตำรวจบอกว่าโอ้โห
อย่างนี้สบายฮะไม่ต้องสืบมากเห็นหน้าเห็นตาแบบนี้
ถามชาวบ้านแถวนั้นรู้เลยครับผู้ชายคนนี้คือใคร
แล้วก็ตามควบคุมตัวจนได้ก็คนในพื้นที่นั่นแหละนะ
ชาวบ้านในพื้นที่นั่นแหละนะครับชื่อนายวันเพ็ญนะฮะ
อายุสามสิบห้าปีไปจับได้ที่บ้านพัก พร้อมของกลางทั้งหมด
เรียบร้อยชุดชั้นในยี่สิบกว่าตัว นี่ นายวันเพ็ญ
กะว่ามาวันที่เดือนมืดแล้ว เออเจอกล้องวงจรปิดเข้าไป ยิ่งกว่าคืนวันเพ็ญ อีก สว่างเลยฮะไล่ตามจับจนได้ค่ะ ก็เห็นหน้าไปเต็ม ๆ อืม
นายวันเพ็ญบอกว่าวันนั้นก็ไปแถวทุ่งนากลางดึกนะเดินไปเดินมาเจอบ้านหลังนึง
โงกมองไปเห็นว่ามีชุดชั้นในตากอยู่ก็เลยเกิดอารมณ์ทางเพศ
เห็นชุดชั้นในผู้หญิงเกิดอารมณ์ทางเพศ
ก็เลยปีนขึ้นไปแล้วก็ขโมยไปเพื่อเอาไปใช้สำเร็จความไคร่ ค่ะ
วันเพ็ญบอกว่าผมทำครั้งแรกฮะ แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าบ้านใคร
เจ้าของชุดชั้นในคือใครเอาเป็นว่าเห็นเป็นของผู้หญิง

ไปสำเร็จความไข้แล้ว เอาไปสำเร็จความไข้
เขารักแบบนี้ดูบ่ อันนี้ครั้งที่เท่าไหร่นะ อันนี้ครั้งแรก เราเขาไป บ่ครับ ครั้งแรกนะ ครับ
ก็บ่ได้คิดจังไหนก็เอาไปสำเร็จความใคร่นี่แหละครับ ครับ เอาไปสำเร็จความใคร่ซื่อ
อ่าก็โดนแจ้งข้อหารักทรัพย์ไป
ก็ขอให้เป็นครั้งแรกแล้วก็ครั้งสุดท้ายนะวันเพ็ญนะ